ในช่วงแรกไปดูเหตุการณ์เด่นที่เกิดขึ้นในรอบวันนี้กันก่อนว่ามีอะไรบ้าง

ที่จังหวัดนครนายกนะครับมีแม่ค้าขายผลไม้พาแม่ไปรับผลไม้จากตลาด
ขากลับเสียหลักไปชนท้ายรถบรรทุกอย่างจัง
ส่งผลให้แม่ซึ่งเป็นผู้โดยสารนั้นบาดเจ็บสาหัส
สาเหตุคาดว่าคนขับนั้นหลับในติดตามพร้อมกันกับเหตุการณ์อื่นๆครับ กู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัดทางช่วยเหลือหญิงอายุ หกสิบสอง ปีที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสถูกอัดติดเบาะที่นั่งข้างคนขับรถกระบะสีเขียวหลังพุ่งชนท้ายรถหกล้อบรรทุกน้ำแข็งบนถนนสุวรรณสอนบริเวณหน้าตลาดบ้านพริกหมู่แปดตำบลบ้านพริกอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก ส่วนคนขับ

อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้หน้ารถกระบะพังยับเยิน

รถหกล้อจอดรอส่งน้ำแข็งที่ร้านค้า
มุ่งหน้าสระบุรีก็ขับมาพุ่งชนท้ายเข้าเต็มแรง
ที่จังหวัดร้อยเอ็ดเกิดอุบัติเหตุรถเก๋งเสียหลักชนกับเสาไฟส่องสว่างบนถนนบายพาสเลี่ยงเมืองในพื้นที่บ้านหนองทุ่งมนตำบลรอบเมืองอำเภอเมืองร้อยเอ็ดแล้วพลิกตะแคงอยู่ร่องกลางถนนในสภาพพังเสียหาย
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้นายวัญชัยเวียงนนท์อายุ สามสิบห้า ปีคนขับ
พอมาถึงจุดเกิดเหตุ รถกระบะที่ขับตามหลังเร่งเครื่องแซงซ้ายขึ้นมา แล้วเลี้ยวตัดหน้าเข้าจุดกลับรถอย่างกระทันหัน
จึงหักหลบจนรถเสียหลักชนเสาไฟส่องสว่างแล้วพลิกตะแคง
เพราะดีที่ไม่ได้รับบาดเจ็บมากนัก
ที่จังหวัดนครราชศรีมาเกิดอุบัติเหตุรถเก๋งเสียหลักชนเสาไฟ
บริเวณมหนองกกถนนสายสามศูนย์สี่ช่วงปากทงชัยกบินบุรี
ในพื้นที่ตะบนภูหลวงอำเภอปักธงชัย
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้รถเก๋งหงายท้องล้อชี้ฟ้า
คนขับและผู้โดยสารรวมสามคนได้รับบาดเจ็บ
กู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล

จังหวัดระยองมุ่งหน้าจังหวัดสุรินทร์คาดว่าคนขับน่าจะเกิด
การหลับในทำให้เสียหลักชนเสาไฟส่องสว่างข้างทาง

เพราะดีที่ไม่มีใครเสียชีวิต
ที่จังหวัดสมุทรปราการเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์

ขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิตจมกองเลือดอยู่กลางถนน
คนขับรถกระบะระบุว่าก่อนเกิดเหตุ

พอมาถึงจุดเกิดเหตุจอดติดไฟแดง
จู่ผู้ตายก็ขี่รถจักรยานยนต์
ชนท้ายอย่างจังจนเสียชีวิต